ก็มานั่งเล่นเฉยนั่งเล่นคนเดียวอะครับ แล้วก็เหตุการณ์ที่เห็นก็คือเหมือนอะไรตกลงมาก็ไม่สังเกตอะไร ก็คิดว่า อะไรร่วงลงมาแหละแล้วประมาณสักนาทีสองนาทีเห็นผู้หญิงคนนี้เขา
ไม่โผล่จากเหนือน้ำรู้ว่าเป็นผู้หญิงแต่ในใจเราคิดว่าเฮ้ยมันต้องรอดว่ะ แล้วก็จังหวะมีลุงคนนึงเขาโดดลงไปก่อนโดยที่เขาไม่มีอะไรช่วยเหลือ ผมก็เลยมองซ้ายมองขวาผมก็เลยมีห่วงยางอันนึงผมก็เลยกระโดดลงไปช่วยเขา แล้วก็ ช่วยเขาจนกว่าเรือที่เขาจะมาช่วยก็หลายนาทีอยู่
ไอ้เรือที่มานี่เป็นเรือขนส่งสินค้าป่ะคะ
แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเรือมาช่วยผมก็อยู่ตรงนั้นกับผู้หญิงคนนั้นสองคนก็สิบกว่านาที จนผม
ไม่มีแรงแล้วเหมือนกัน ใช่ครับ น้ำเชี่ยวด้วยใช่ไหม แล้วอยู่ตรงนั้นอยู่กับใครบ้างกี่คนที่อยู่ตรงกลางน้ำ ตอนแรกมีลุงแล้ว

บอกว่าแกไม่ไหว แกก็เลยขี่เออแกก็เลยว่ายน้ำกลับมา
จนผมอยู่กับผู้หญิงคนนั้นสองคน
ผู้หญิงคนนั้นก็นิ่งไม่มีสติอะไร
ผมก็พยายามเอาเอามือกอดที่หน้าอกเขาใต้
ใต้ราวนมอะครับดึงเขาขึ้นมาแล้วก็เอามืออีกข้างหนึ่ง

แล้วก็บอกว่าทำแบบนี้ทำไมมันไม่ดีหรอก
หนึ่งก็หันไปก็มีเรือวิ่งเข้ามาครับ

ครับ แล้วพี่อีกคนนึงที่เขาตามไปนี่เขาไปช่วย อันนี้
ลุงแกขับเรือมาคนเดียวแล้วมันยาก
พอดีพี่คนนั้นเห็นอยู่ที่ฝั่ง
ก็เลยว่ายน้ำขึ้นเรือ
ผมเลิกงานสี่โมงเย็นนะครับ
ไปนั่งลมเย็นๆที่นั่นผมไปบ่อยฮะอาทิตย์นึงผมจะไปประมาณ สามหรือสี่วันอะไรเงี้ยไปนั่งตอนเย็นนะ พอ
มานั่งแล้วทีนี้ได้ ได้ยินเสียงน้ำมันตูมขึ้นมา ทีนี้ผมก็เดินไปก็รู้แล้วว่ามีคนกระโดดน้ำ
มีคนกระโดดน้ำนี่ผมก็ มองก่อนมองปุ๊บแล้วก็มีคนอยู่คนนึงเขาเข้าไปกับห่วงก่อนเขาเอาห่วงไป
ห่วงไปแล้วทีนี้ว่าเขาก็เหนื่อย แต่ผมก็เตรียมเตรียมตัวคือว่าถอดถอดกางเกงขายาวออก
แล้วก็ถอดเสื้อแขนยาวออกแล้วก็ ไปช่วยครับ ไปช่วยช่วยพาคน คนที่กระโดดน้ำนะ มา
แล้วก็ พอดีว่ามีเรืออยู่ลำนึง มีเรืออยู่ลำนึงเข้ามา
เขาก็มาช่วยไปเทียบอยู่ไงก็นี่ก็ช่วยกันเอาคนคนที่กระโดดนะ
ขึ้นเรือ แต่ตอนนั้น เหนื่อยครับ ตอนนั้นเหนื่อย
ครับผมร่างใหญ่
เพราะว่าตอนช่วงนั้นเขาจะ ก้มหน้าผากแล้วก็
ก้มเงยหายใจแบบเขาจะล่วงแน่แล้วอะ
ครับผมพอพอขึ้นเรือมาปุ๊บผมก็ พยายามจะปั๊มเอ้ยผมจะปั๊มหัวใจ
แต่ผมจะแตะไหล่ก่อนเอามือแตะไหล่ก่อนให้เขารู้สึกตัวไหม
แต่เขาก็รู้สึกตัวรู้สึกตัวผมก็เลยไม่ปั๊มแล้วก็พอดี
มีคนก็โทรไป ไปบอกไปดึงพวก พวกปอเต็กตึงนะมามาช่วย
มาช่วยทีนี้เอาขึ้นเรือปุ๊บนี้เรือก็จะเทียบฝั่งให้
แล้วก็รอมูลนิธิมารับเอาไปโรงพยาบาลครับ
เออไกลประมาณ สามร้อยเมตรได้จากจากเสาที่ว่าผมให้ดูนะฮะ
ประมาณสามร้อยเมตรแต่ยังไม่ถึงกลาง ครับผม ก็เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกัน

ถ้าหากว่าไกลผมก็ พยายามจะช่วยนะ ครับผม
พอดีมีมีต้องขอขอบคุณเรือด้วย
เรือลำที่มาเนี่ยเขามาแล้ว เขามาพอดีก็ช่วยกัน ครับผม

ไม่รู้จักกันเลยครับ ไม่รู้จักกัน
แต่ก็พอช่วยอะไรเขาเสร็จแล้ว
เราก็มานั่งคุยกันสามคนแล้วก็ถ่ายรูปกันไว้ ถ่ายรูป
ครับผมเอาห่วงยางไปห่วงนึงครับ
เอาห่วงยางไปห่วงนึงแล้วทีนี้ผมเดินมาพอดีไงตอน
ตอนผมเดินมาดูนะก็เห็นว่าท่าทางเขาไม่ไหวแล้ว
แล้วมีคนไปก่อนแล้วก็ผมก็ตามไปไปช่วยกัน

ทุลักทุเลครับเพราะว่ากว่าจะดึงกันคนที่เจ็บนะ
พอจะดึงขึ้นขึ้นเรือนี่หนักครับ ครับผม
ความคิดผมคืออะไรที่เราช่วยได้เราช่วย
ก็พุ่งมัดนะมาส่งประเภทไปกัน
โปรดติดตามตอนต่อไป